My ไทยรัฐแอป ผมโหลดแล้ว คุณล่ะโหลดหรือยังครับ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

วันนี้มีอะไรมานำเสนอคุณผู้ชมบ้างพวกเรา
แขกรับเชิญคน แรกเป็นผู้ชาย ครับ

สาธารณะ มาให้เราอ่าน
ใช่ไหมน่ารัก อ่า ดีมากเลยครับ และช่วงท้ายของ สาวๆ เอามานั่งคุยพี่แมน
รายการนะครับ เราจะมีตัวเลขนะครับหมั่นไส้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

แมนทักอะไรเนี่ยให้เปลี่ยนตัวเลขอะไรเป๊กจะเปลี่ยนเลยนะ แฟนเก็บอยู่แบบเจ็บๆอย่างคนเป็นน้อย นะครับแต่ถ้าเกิด
สมัครแล้วก็ปรึกษา ปัญหากับแมนสดๆเลยนะฮะครับ
ดูเรื่องตัวเลขอะไรจัดให้เลยตอนนี้นะครับ
ค่ะ ไปกันที่คนแรกเลยดีกว่านะฮะคุณรัตนาพรพวงมาลัยคุณรัฐครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ รัตนา พร ต้องเป็นนักดนตรีแน่เลยอะดูจากหน่วยก้านแล้ว

เป็นลูกจ้างชั่วคราวค่ะ
วันนี้มีปัญหาอะไรเตรียมตัวหนึ่งนาทีนะครับ พร้อมแล้ว

จะมีโอกาสได้เป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจไหมคะ
แล้วถ้าไม่เหมาะกับ พนักงานวิรัฐวิสาหกิจเนี่ย
ควรจะทำอาชีพอะไรอะคะ

ถ้าเกิดเกี่ยวข้องกับเรื่องของที่ทำอยู่เกี่ยวกับเอกสารนะครับ
ดีลกับเรื่องของโฉนดที่ดิน
อะไรพวกนี้เกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยนะครับ
ตามธรรมชาติตัวเลขก็มีความเหมาะสมอยู่นะครับ

ก็จะมีความสัมพันธ์กับเรื่องเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์
หรือสิ่งที่กำลังทำอยู่ณตอนนี้ครับ
ถ้าเกิดถามต่อไปว่ามีความเหมาะสมกับรัฐวิสาหกิจ

ขอกด Synchronic Meter ดีกว่าครับว่ายังไง

ผม ว่าทำที่เดิมก็ได้นะครับ มา

เพราะว่ารัฐวิสาหกิจเองเนี่ยถ้าเกิดไปใช้ไปทำอะตัว เก้าศูนย์หก เนี่ย

เขาเรียกว่าปัญหาการช็อตเลือดของน้ำ

เขาเรียกว่า เก้าศูนย์หก เนี่ยมันเป็นตัวผกผันในเรื่องของงาน

อาจจะทำให้เข้าไปทำแล้วเนี่ยอาจจะมีการแบบปุบปับแบบ
งานหยุดจ้างหรือมีปัญหากับเรื่องของ องค์กรในนั้น

ที่เดิมดีกว่าครับ เพราะว่าตัวเลขขึ้นมาว่า

มันก็อาจจะเจอปัญหากับเรื่องของการแบบ
เปลี่ยนงานกระทันหันหรือแบบอยู่ดีๆงานแบบปุบปับ
เงินเดือนหายไปหรืออาจจะแบบตำแหน่งลด

คือไปแต่ไปไปแล้วไม่คุ้มไประยะสั้น

ไปแล้วมันอาจจะแบบอาจจะรู้สึก ใช่ครับ แต่ว่าตามธรรมชาติเขาเนี่ย คือ อยู่ที่นี่ชั่วคราวแต่ระยะยาวระยะยาวกว่าอีกเนอะ
มีความเหมาะสมกับอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับการทำอสังหาริมทรัพย์
หรือเกี่ยวกับโฉนดหรือที่ดินอะไรที่เขาทำอยู่นะตอนนี้

เหมาะกับพี่เขาเนาะ ใช่ครับแต่ตัวเลขของเขาเนี่ยมีปัญหาหลายอย่าง
ตัวเลขของภาวะเงินก็มีด้วยนะครับ จ้ะ
อะ ไปต่อกันที่ท่านต่อไปนะครับ คุณพิชยวดีสุดล่าหนูตาครับผม

เป็นครูโห มีมาดได้อยู่นางได้อยูโอ้นางสาย นี้โอ้
อะเพราะฉะนั้นอยากปรึกษาไลน์แมนได้เลยนะครับ พร้อมแล้วเริ่มครับ ค่ะ
ค่ะอยากจะถามพี่แมนว่าเรียนจบแล้วจะได้เป็นอาชีพครูในสิ่งที่ฝันหรือเปล่าอะค่ะ
โอเคครับ กดซื้อถึงมิเตอร์ครับ
ก็มีโอกาสนะครับ ก็สามารถที่จะเป็นได้นะครับ แต่เมื่อมี วิเคราะห์ตัวเลขนะครับ องค์ประกอบรอบตัวเนี่ย ใช่ไหม
ก็จะบอกว่ามีความเหนื่อยและอุปสรรคที่ต้องฝ่าฟันเยอะพอสมควร นั่นคือตัวเลข

เขาเหมือนเลขวัดใจวัดความอดทน

ถ้าเราฝ่าฟันไปได้คือจบปัญหาไม่มีนะครับ

หรือการสอนได้เหมือนกันนะครับ

ไปกับอุปสรรคทุกอย่าง ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ สู้ๆนะฮะ แต่ทีเนี้ย สามศูนย์เจ็ด

คือเป็นอุปสรรคในตัวของเขาเองใช่ไหม?
ใช่ครับก็คือหมายถึงว่าเขาทำอะไรก็ตามเนี่ย

ต้องลุยต้องสู้ต้องไม่ยอมแพ้กับมัน

ถ้าเกิดปรับเปลี่ยนก็ดีครับทำให้มันดูง่ายขึ้น
ชีวิตจะได้ไม่ต้องแบบฝ่าฟันอะไรมากมาย

ถ้าเกิดเป็นข้าราชการนะครับอาจจะต้องเป็นครูเนี่ย

อะหมีป่าก็ทราบไปแล้วนะครับ

แฮกกี้กับพี่เอกกี้ สวัสดี ค่ะ อ้าวนึกว่าผู้ชาย โอ้อ๋ออ๋อแฮกกี้ทำไมชื่อแฮกกี้ อะ สวัสดี ครับ

พ่อตั้งให้ ใช่ค่ะ พอตั้งให้ว่า แฮกกี้เลยอย่างนี้เนาะ คุณพ่อตั้งให้ อืมอะ

มีคนทักหนูว่านะคะว่าเบอร์โทรที่หนูใช้อยู่ปัจจุบันนี้ค่ะ
ว่ามันไม่ดีอะค่ะหนูเลยอยากรู้ว่าที่ไม่ดีนี้คือไม่ดียังไง
แล้วก็ถ้าแก้ไขนี้ควรแก้ยังไงอะค่ะ
เพราะว่าหนูก็จะเรียนจบเทอมประมาณเทอมนี้แล้วค่ะ
ก็เลยว่า ถ้ามันเสริมได้ในเรื่องการงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะเป็น เลขไหนยังไงใช่ค่ะ ก็อยากจะเปลี่ยน
ในชีวิตตอนนี้ครับสิ่งที่ต้องการมากที่สุดมีอะไรบ้าง
สิ่งที่ต้องการมากที่สุดก็หนูก็อยากแบบเรื่องงานนะคะว่าแบบ
แนวไหนหรือว่าอะไรที่แบบทำให้มันเจริญขึ้นอะไรอย่างเงี้ย

ถ้าจริงๆก็เป็นรัฐวิสาหกิจอะค่ะเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยค่ะ
ตัวเลขเป็นองค์ประกอบ ถ้าเกิดพูดถึงว่าความต้องการในเรื่องของงาน
ตัวเลขใช้ได้ครับ ก็ไม่ได้เลวร้าย
ถ้าเกิดโฟกัสในเรื่องของงานนะครับแต่ ต้องระวังปัญหาเวลาเข้าไปทำงานปั๊บเนี่ย ค่ะ
สามสี่ศูนย์ เขาเรียกว่าเลขที่แบบว่าพูดจาผงผางหรือแบบ
อาจจะทำให้คนอื่นเนี่ยเขามีปัญหาหรือเดือดร้อนกับคนในองค์กรได้
เหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะครับ อ่า

ผมเลยบอกว่าเขาใช้เบอร์นี้ต่อได้
นะครับแต่ถ้าเกิดสมมุติเขาโฟกัสเรื่องอื่นยกตัวอย่างเช่น
โฟกัสเรื่องการเงิน หรือโฟกัสเรื่องของความรัก

ก็ควรจะต้องเปลี่ยนเพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่อยากได้
แมนถึงถามว่าตอนนี้ต้องการอะไรมากที่สุด
ใช่ครับ แต่สมมุติความต้องการเป็นเรื่องงาน อ๋อ
เบอร์นี้ยังใช้ต่อได้ แต่ ข้อระวังก็คือ หนึ่ง จ้ะ
ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการมี ปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่นง่าย
เพราะมันเป็นเลขที่แบบรู้สึกไงก็พูดไปอย่างนั้นเลย

ต่อกันที่คุณรุ่งทิพย์นะฮะเพิ่มสุวรรณคุณหนึ่งครับ

คุณหนึ่งเป็นแม่บ้านมาฮะหรือว่าทำงาน
ก็ทำงานเป็นฟรีแลนซ์ทั่วไปค่ะ

ไม่มีลูกค่ะ อ๋อทำงานเกี่ยวกับอะไรฮะ

เพราะฉะนั้นถามได้เลยครับ เชิญครับ ก็ถ้าเปิดปีหน้า
จะเปิดร้านขายกางเกงเนี่ยจะดีไหม
แล้วก็แฟนที่คบอยู่ตอนนี้จริงใจกับเราไหม
แต่คู่แข่งเยอะมาก
องค์ประกอบของตัวเลขที่บ่งบอกถึงการเป็นคู่แข่งหรือมีคู่แข่ง
หรือการถูกแยกตลาดก็คือตัวเลข หนึ่ง กับ ศูนย์ ติดกัน
ตอนนี้ในเบอร์โทรศัพท์เนี่ยตำแหน่งสุดท้ายเนี่ยเป็นตัวเลขของการถูกแย่งตลาด
นั่นหมายความว่าถ้าเกิดทำธุรกิจการค้าปุ๊บขายดีปั๊บเนี่ยนะครับ

ขายเหมือนเราแบบเดียวกันถูกกว่าแย่งลูกค้าไป

นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการนะครับ ในการทำการค้าต้องหลีกเลี่ยงการใช้เลขหนึ่งกับศูนย์ติดกัน ฮะ

ข้อที่สองเรื่องของแฟน

ถ้าพูดถึงตัวเลขมีข้อระวังเหมือนกัน

เมื่อไหร่ก็ตามเลขหกเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเลขศูนย์

ฟ้องบางอย่างออกมาว่าต้องระวังนะ

ไม่ใช่ว่าพี่ดูพอพอพี่ฟังจาก แมนปั๊บพี่โทรเลย พี่แมน ดูปุ๊บ

ก็แค่ว่ามีความเสี่ยงต่อเรื่องของความรัก
อย่างเช่นอาจจะแบบเคยใช้เบอร์นี้มานานแล้ว

แล้วแบบไปชอบพอคนนี้อะคุยถูกคอถูกใจ

หรือแบบรู้สึกดีต่อกันอะไรอย่างนี้ก็เป็นไป ได้ จ้ะ

จริงๆแล้วความรักก็ต้องเชื่อใจและไว้ใจกันแหละครับ
ส่วนเรื่อง ใช่ครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะออกมาเอง
ส่วนเรื่องของการมีบุตรนะครับ
ถ้าเกิด สมมุติว่ามองในมุมของตัวเลขของเขานะครับได้ไหม
ผมมองว่า อาจจะเฉยๆนะครับ
ยังพอที่จะมีได้ไม่ได้ถือว่ายากนะครับครับ
แล้วก็เอ่อถ้าเกิดได้เนี่ย
วนมลูกอาจจะเป็นลูกผู้ชายด้วยซ้ำนะครับ
แต่พอเรามามองถึงคนที่จะมีลูกด้วยอย่างผู้ชายเอง

จะบ่งบอกปัญหาของระบบสืบพันธุ์
นั่นก็คืออาจจะแบบสเปิร์มไม่แข็งแรงหรือเปล่านะครับ
หรือในเรื่องเกี่ยวกับโรคเบาหวาน

ต่อกันที่คุณรุ่งนภารินทระนะฮะ หรือคุณทิพย์ครับ
สวัสดี ค่ะคุณ พีทสวัสดี ครับ

โอเคอะเพราะฉะนั้นมีคำถามอะไรที่อยากถามแมน

ตอนนี้ทำงานฟรีแลนซ์แล้วก็เรียนไปด้วยนะคะ
ก็เลยอยากรู้ว่าอนาคตจะได้มีโอกาสรับราชการไหมแล้วก็

ระบบย่อยอาหารค่ะ ก็เลยอยากรู้ว่า
เลขไหนจะเสริมดวงได้ บ้างอะ ค่ะ ครับ อืด อืดอืด

ปัญหาสุขภาพในนี้มีอยู่ความเสี่ยงอยู่สองอย่าง

มดลูกรังไข่ช่องคลอดประจำเดือนอะไรพวกนี้นะครับ

คือระบบทางเดินหายใจกับระบบทางเดินอาหาร

ต้องเอาเลข สี่ศูนย์สี่ ออก นะครับอ๋ออ๋อ
ก็จะสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้
ครับ เกี่ยวกับเรื่องงานราชการ พีเตอร์ครับ

ก็คือไม่ได้ชัด ไม่ได้ชัดว่าจะต้องไป งานราชการเลยนะ ออกหัวออกก้อยเลย ไม่ได้ชัด ไม่ชัด ว่าอืม
อาจจะได้รับทำงานเหมือนที่ทำอยู่เป็นงานฟรีแลนซ์
แต่อาจจะแบบโตขึ้นเป็นงานประจำรับเข้าไปอยู่ในบริษัทใดบริษัทหนึ่ง
หรือทำงานด้านเกี่ยวกับงานที่เป็นครีเอทีฟ

อาจจะเป็นงานคิดงานที่แบบว่าช่วยในองค์กรนั้นอย่างเงี้ยก็เป็นไป ได้ นะครับอืม อืม
แต่ถ้าเกิดพูดถึงข้าราชการเลขยังไม่ได้ชัดขนาดนั้น

ถ้าถึงขั้นเขามาปรึกษาแสดงเขาต้องเป็นเยอะนะ
ถ้าอย่างนั้นถ้าเกิดสมมติ ว่าไหนๆจะเปลี่ยนตัวเลขแล้วเนี่ย โอ้
เอา สี่ศูนย์สี่ ออก เอา สอง แปดสอง ออก ค่ะ
ใส่ตัวเลขนะครับ สี่หนึ่งห้าเก้า เข้าไป

เพราะว่าจะมีความสัมพันธ์กับเรื่องของงานราชการที่อยากเป็นนะครับ

เกี่ยวกับศึกษาศาสตร์ที่เขาทำมาที่เขา เรียนมาด้วย เออ

ก็โทรเข้ามาสมัครเบอร์ขึ้นให้หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะครับ
ช่วงหน้าค่ะแขกรับเชิญของเรารออยู่แล้วนะคะคุณเป๊ก
เปรมมนัสจะมาเล่าถึงความที่เขาเป็นคนที่น่ารักนะ

เดี๋ยวเขาจะมาแชร์ประสบการณ์ให้เราฟังว่าเขาจะเป็นยังไง
แล้วก็ให้พี่เอกแทะโลมด้วย แน่นอน

มีหลายคนพูดอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่า ให้เกียรติในการเป็นจุดยืนใน
การที่ผมเป็นนักร้องมาได้ไหมคือพอจะใช่
ว่าเฮ้ยเราทำนี้ได้ก็โยงไปทำอันนู้นเฮ้ยมั่นใจว่าทำนี้ได้